เมื่อวันก่อนค่ะมีงานบวงสวงนะคะ
แล้วก็มีนี่เลยหนึ่งในนักแสดงนำคุณซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ
แล้วอะไรรู้ไหมเกิดเป็นลมคุณ
คุณซาร่าเป็นลมขณะบวงสวงค่ะ
ทีมงานต้องเข้านะพาเข้าไปพักแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
หลังจากอาการดีขึ้นซาร่าก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
โดยบอกว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาร่วมงานบวงสวงนี่แหละ
แต่เนื่องจากพักผ่อนน้อยค่ะแล้วก็ยังไม่หายดีจากอาการป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะตัวเธอก็จะต้องเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลตามเดิมค่ะ
เห็นว่าป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ใช่ แล้วก็มีโรคแบบทาลัสซีเมียเลือดจางด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เราเหมือนแบบไม่ค่อยมีแรง คือตื่นเช้าด้วย แล้วก็ยังไม่ได้ทาน
ยืนนานๆเนี่ยค่ะเหมือนเวลาเราใช้ร่าง
ดาราแล้วมันด้วยอากาศเราก็เลยรู้สึกว่า

วันค่ะเหมือนวันนั้นใช้ร่างกายเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ.
แล้วก็วูบแล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ค่ะ

มันก็เลยค่อนข้างกระทบเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

หมอเขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลแบบดูแลไปเรื่อยเนี่ยค่ะมันจะดี

นี่คือเป็นโรคที่ต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะ

ทั้งฝุ่นเอ่ยทั้งอากาศเปลี่ยนแปลงเอ่ยนะคะ

แล้วก็อยากจะให้คุณซาร่าเนี่ยพักผ่อนเยอะๆนะคะ
พักผ่อนเยอะสำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะ